ประเทศไทยไม่ใช่ที่หมายของเรือลำนี้เลยนะครับ
เขาเขาเป็นเรือสำราญที่เขา ล่องอยู่ใน เท่าที่ทราบ
คือฮ่องกง ไต้หวันญี่ปุ่นนะฮะ
ตอนนี้พอทุกที่ปฏิเสธการ ให้เรือลำนี้เทียบท่า
เขาก็ต้องผ่านไต้หวันผ่านฮ่องกงผ่านเวียดนามผ่าน กัมพูชา
กว่าจะมาถึงไทยเนี่ยนั่งแบกรับไอ้ไอ้ไอ้ความกดดันตรงนี้
เราก็ต้องดูทำไมประเทศอื่นไม่รับ

ที่วิทยาลัย

มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า
มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า
คน docking เลยเนี่ยเอามาเทียบท่าเลยเนี่ยผมปฏิเสธไปแล้วนะครับ

ประเทศไทยตอนนี้คือเป็น เป็น เป็นท่าสำรองอะพูดง่ายๆในทางในทางการบินทางการเดินเรือ
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะขอแต่ว่าขอเราจะจะให้หรือไม่ให้นอน
ลงจากเรือไม่ได้แน่นอนถ้าเราไม่อนุญาต
ไม่ปล่อยให้คนแบบตายโดยที่เรารู้
แล้วเราไม่ทำอะไรอันนี้เราไม่ปล่อยหรอกอันนี้ไม่ต้องห่วงหรอกครับ
ยังไงยังไงเราก็ต้องช่วยเหลือดูแลเขาแต่ว่า
เราก็ต้องจำกัดความเสี่ยงทุกอย่าง
ถ้ามีคนป่วยที่ต้องการรับความช่วยเหลือจริงเช่นเกิดเขาติดเชื้อจริง
เราเคาะไม้ก่อนนะหวังว่าไม่มีนะแต่ถ้ามีจริงๆ
ปอดอักเสบเข้าขั้นหนักเนี่ย เราก็ต้องดูแลเขาอะ
เราเห็นคนดิ้นพลาดอยู่ข้างถนน
เรายังต้องจอดรถลงไปช่วยเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกัน
ถ้าถ้ามีความจำเป็นอย่างนั้นเราก็มีวิธีการสิ่งที่เราให้ความมั่นใจได้คือถ้ามีเหตุการณ์
ที่เราจะต้องไปช่วยเหลือคนไข้บางคนบางคนนะทุกคนไม่
เราเรายังมั่นใจว่าไม่ใช่ทุกคนป่วยนะครับถ้าถ้ามีความจำเป็น
เราก็ต้องให้การช่วยเหลือเขาแล้วเราก็มีวิธีการในการที่จะ
ป้องกันการแพร่เชื้อของเขาอยู่แล้ว
ยิ่งปล่อยให้เขาอยู่ในเรือเดี๋ยวแพร่ไปทั้งสองพันคนคราวนี้ก็ยุ่ง
เรือลำนี้ไปไหนก็ไม่ได้ก็ยิ่งยิ่งยุ่งเข้าไปใหญ่แล้ว
แต่เราต้องการให้ความร่วมมือเราไม่ต้องการที่จะมาเป็นเจ้าภาพ

โปรดติดตามตอนต่อไป